คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยเป็นคดีดังเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เหตุการณ์เกิดขึ้นวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่มีคนร้ายไปถล่มยิงใส่รถของนายกอบจบางสมบูรณ์ที่นครนายก
ทำให้คนขับรถกับรองนายกเนี่ยเสียชีวิตครับตัวนายกเองเนี่ยบาดเจ็บ
ทีนี้ค่ะก่อนหน้านี้ได้มีการไปคุยกับอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์
เขาปฏิเสธใช่ไหมเขาบอกเขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวข้องเลย
แต่กลายเป็นว่าล่าสุดวันนี้ตำรวจกองปราบนำหมายสารคดีนี้ค่ะ
ไปรวบตัวอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพักการเมืองท้องถิ่นไทย
เพราะว่ามันมีหลักฐานว่าเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เดี๋ยวย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปเพราะเป็นข่าวใหญ่
เสียงปืนดังแบบหลายนัดมากเพราะคนร้ายไปประกบและถล่มยิงเลยนะคะ
ห้าทุ่มสิบสี่กุมภาพันธ์ถนนสายปากท่อเตยน้อยกิโลเมตรที่สามถึงสี่ที่อำเภอเมืองนครนายก
รองนายกอบตบางสมบูรณ์และคนขับรถเสียชีวิตสองศพ
นายยานกรอายุสี่สิบสี่ปีนายกอบตบางสมบูรณ์บาดเจ็บ
ตำรวจ มุ่งปมไปที่การลอบฆ่าจากการที่นายกอบตบางสมบูรณ์ไปเปิดโปงการทุจริตแพริมน้ำ
วันนี้ตำรวจกองปราบนำหมายสารไปเลยค่ะ
ควบคุมตัวนายประสบโชคนิ่มเรืองรองหัวหน้าพักการเมืองท้องถิ่นไทย
ซึ่งเป็นอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์จังหวัดนครนายก
ไปควบคุมตัวที่ลานจอดรถโรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
นายประสบโชคยอมรับเป็นบุคคลตามหมายจับ
แต่ไม่ขอให้การอะไรนะคะ
ถูกนำตัวไปสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เจ้าตัวบอกว่าไม่หนักใจเชื่อในกระบวนการของตำรวจ
และสงวนคำตอบในบางคำถามที่นักข่าวถามด้วยค่ะ
ผมกล้าพูดได้เลยว่าเรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องด้วยตอนนี้มันเหมือนกับว่าขอให้เป็นขบวนการของศาลแล้วกันนะครับที่ที่ขบวนการยุติธรรมผมเชื่อในขบวนการยุติธรรมถ้าเราไม่ได้ทำเราไม่กลัว นะครับแล้วแล้วทุกอย่างก็จะเปิดเผยขึ้นมาเองว่ามันทำหรือไม่ทำนะครับมันมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
แล้วก็ขึ้นอยู่ของที่ว่าขบวนการยุติธรรมจะไปถึงไหนครับ
เราปฏิเสธว่าเราไม่ได้ให้การช่วยเหลือมารขาวให้หลบ ไม่ไม่เคยครับ
แล้วผมก็ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เลยครับ มองว่าเรื่องนี้เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง
มันมันโยงไปได้ทุกเรื่องนะครับแต่ในนี้ผมคิดว่าให้ให้เป็น
ให้ให้เป็นของกระบวนการยุติธรรมดีกว่านะครับทางทางเจ้าผมเชื่อในกระบวนการยุติธรรม
ผมเชื่อในศักยภาพของตำรวจนะครับแล้วก็ทางศาลยุติธรรมครับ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
คือนายประสบโชคยอมรับแค่ว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนะคะ ครับ
แต่ปฏิเสธข้อหานะคะ ก็ยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมจำได้แน่นอนว่ามีการอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหากุมารขาวกุมารดำอะค่ะจำได้ใช่ไหมคะ
สามผู้ต้องหานายรัฐพลตันสุวรรณรัตน์หรือบิ๊กกุมารขาวอายุสามสิบห้าปีเป็นมือปืน
นายภูริวัฒน์นิ่มเรืองหรือออสกุมันดำอายุห้าสิบสองปีเป็นคนขับรถให้มือปืน แล้วเป็นน้องชายของนายประสบโชคด้วยอะค่ะ
รวมถึงนายธวัชชัยศรีชันอายุ สี่สิบแปด คนนี้นำรถที่ใช้ก่อเหตุไปซ่อนอำพรางก่อนหน้านี้ออกหมายจับสามผู้ต้องหาไปแล้ว
จนเนี่ยล่าสุดสาวมาถึงตัวนายประสบโชคแล้วก็ไปควบคุมตัวนายประสบโชค คือหลังจากตำรวจจับกุมนายธวัชชัยอะค่ะ
ก็มีการมอบตัวที่สภ.ดงละครเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ อันนี้คือตัวออสกุมันดำน้องชายนายประสบโชคอะนะคะ
ออกหมายจับก่อนแต่ตัวเองไปมอบตัว ส่วนบิ๊กกุมารขาวหลบหนีนะคะ
และตอนนี้ก็ยังคงหลบหนีอยู่นะคะ คือกุมารขาวเนี่ยไปมีข่าวว่าผูกคอตาย
ใช่ค่ะคือคนใกล้ชิดของนายประสบโชคที่มีชื่อเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ
ก็เป็นอดีตนายกอบตเพิ่งแพ้เลือกตั้งใช่ไหมคะ
คือตอนนั้นน่ะแถลงข่าวว่าไม่เกี่ยว อยากให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
จนเดือนมีนาคม ลูกชายของคนที่รอดชีวิตเนี่ยค่ะ
ก็ตำรวจจับกลุ่มได้ตำรวจไปเค้นสอบหาความเชื่อมโยง
สิบเอ็ดกรกฎาคมเหมือนที่พี่อุ๋ยบอกว่าตอนแรกที่บอกกุมารขาวหลบหนีเนี่ย
อืม เสียชีวิต ผูกคอตายอย่างมีเงื่อนงำในรีสอร์ทที่สวนพึ่งราชบุรี
แต่ตอนที่เรานำเสนอข่าวอะหลายคนก็สงสัยว่าผูกคอตายจริงหรือเปล่า
หรือมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าเพราะว่าด้วยสภาพศพที่พบอะค่ะ
คือจะเครียดเพราะหนีคดีหรือว่าจะถูกฆ่าตัดตอนเพราะนี่คือมือยิง
เขาสงสัยแบบ นั้น สงสัยแบบนั้น นี่คือ มือปืน อ่า
คุณผู้ชมคะทางนายกอบตบางสมบูรณ์ก็เลยเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าวันนี้เป็นวันที่กินข้าวอร่อยที่สุดในรอบสิบเดือนที่ผ่านมาปักใจเชื่อมาตลอดว่า
คนที่บงการและอยู่เบื้องหลังคือนายประสบโชคนี่แหละ
หลังเกิดเหตุนายประสบโชคฝากบอกคนรอบข้างมาขู่ด้วยซ้ำว่าจะเกิดเหตุซ้ำนะคะ

ก็โอ้โหใช้ชีวิตแบบต้องระวังทุกฝีก้าวพอวันนี้มาจับตัวนายประสบโชคได้
คือนายกอบตบางสมบูรณ์บอกเลยว่าคือโล่งใจมากอะค่ะ
พฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่าเขาจะเอาอีกรอบเขาจะเอาคราวนี้เอาให้ตายเอาให้ถอนรากถอนโคน
หรือในวงโต๊ะจีนด้วยกันเขาก็ถ่ายทอดมาว่าเขาจะจัดการให้หนักกว่านี้
เขาฝากมาบอกเลย ฝากมาบอกเลยอืมฝากมาบอกเลย
ทำนองนั้นว่าไอ้ครั้งที่แล้วมันเหมือนกับเรียกน้ำย่อยเฉย
เดือนผมทำไมถึงต้องทุกข์ด้วยเหตุผลง่ายๆเขายังกินหรูอยู่สบาย กินหรูอยู่สบาย
คือคือกฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้ วันนี้เกิดขึ้นสิบเดือน
ผมดีใจมากผมถือว่าการทำหน้าที่ของตำรวจ
ถือว่าท่านทำหน้าที่ได้ได้ตามที่ท่านพูด
คุณผู้ชมคะภรรยาของรองนายกอบตที่ถูกยิงเสียชีวิต
ภรรยาของนายสมชายม่วงกาดบอกว่าพอรู้ข่าวว่านายประสบโชคถูกจับ
พากันร้องไห้เลยค่ะทั้งเธอและลูกเพราะอดทนรอมาสิบเดือนวันนี้
ครอบครัวเธอได้รับความยุติธรรมแล้ว
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำนายประสบโชคนะคะเจ้าตัวยังปฏิเสธข้อหา
ยอมรับแค่ว่าเป็นบุคคลตามหมายจับเดี๋ยวจะส่งฝากขังต่อศาลตามขั้นตอนนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับอ้าวแวะมาดูการเมือง